ครับ มวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับครับผม
ฝ่ายแดงโทษครับฝ่ายน้ำเงินครับชัยมงคลปอ่าวทะเลบางเสล่
ไปในยกที่สามครับ โอ้โหวันนี้ทั้งใหญ่ทั้งหนักทั้งแรงนะครับ
เอาไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ
มอบให้ครับอ้าวน้องรับหน่อยครับน้องไม่เอาตังค์เหรอฮะ อ่า
สามพัน บาทนะครับขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
เอาละครับวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับเดินทางถึงเอกนำรายการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ มวยคู่นี้เข่าแลกกับแข้งครับ
มุมแดงนี่พันแกร่งเลยนะครับแหมเข่าวงในเขาว่ากันว่าตีได้ยันเช้าครับ
ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ ขณะที่มุมน้ำเงินเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับ
เพลงแข้งอันตรายเหลือเกินซ้ายกับขวาไม่รู้ว่าอะไรหนักกว่ากัน
ฉลามศึกสขวนิชสังรอดครับอะสวัสดีครับ ถามที่มุมน้ำเงินกันก่อน
วันนี้มีอะไรมาเอาชนะเขาบ้าง แข้งซ้ายหรือขวา แข้งครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็สมองครับ อ่ามีซ้ายมีขวาแล้วมีสมองมวย
เขามาเดินจับตีวงในแก้ยังไง ตีนครับ แข้งอย่างเดียว
เอาแข้งติดเบรกเอาไว้นะครับมีอะไรจะฝากถึงเขาหน่อยไหม
ขอโหดๆหน่อยนะนิดนึงเอา อ่า ระวังดีๆแล้วกัน
ระวังดีๆมียิ้มใส่ยิ้มหน่อยด้วยเหมือนอะไรอยู่ข้างใน
ซ่อนอยู่กลัวไหมล่ะ เคยเห็นเขาต่อยไหม ไม่กลัว เคยครับ
เขากับเรานี่ใครหล่อกว่าเอาถามตรงๆเลย เขาหล่อกว่านะ เขาหล่อกว่า
แล้วใครเก่งกว่า ดูไม่ใช่เวทีครับ
วันนี้มีอะไรมาฝากเขาบ้าง ก็ที่เวทีครับเต็มที่ครับ
วันนี้ครับ อ่ายังอุบไตไว้ก่อนนะแต่เต็มที่แน่นอน
พี่ตู่นี่บำรุงมาเต็มที่เต็มถังนะครับผมอ่าเอาเลยครับ
มวยคู่นี้อย่างที่เรียนไปนะครับ จับตาดูให้ดีครับต้นๆเนี่ย
ดูฝีมือของฉลามศึกนะครับส่วนปลายเนี่ยจับตาดูเข่าวงในของช่อฟ้านะครับ
สุดท้ายคุณว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ้าวิทยามา
ฝ่ายแดงมวยท่าทรหดบุกเตะแรงไม่หมด
บุกต่อยไม่มีพักเขาคือช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
ถล่มเวทีสะเทือนกับฝ่ายน้ำเงิน ดาวดังนครปฐม
มวยเงินแสนแข้งมรณะ เขาคือ ฉลามศึกสขวานิชสังหล่อ
ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย ชื่อสุวัสดิ์ติ่งนางรองอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบแปด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนปากกาเหล็กต่อหลักสอง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามศึกสขวานิชสังรอด
ชื่อทัศพงศ์ศรีขาบอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อย ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ ยี่สิบหก เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนแปดแสนเล็กราชานนท์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
คราวที่แล้วเจอแปดแสนเล็กเนี่ยวันนั้นแบกน้ำหนักถึงเจ็ดปอนด์ ใช่ครับ
แล้วชกเสร็จรู้หรือเปล่าไปหาหมอมาแก้หูแตกเลยนะครับ

สามยกวันนั้นนำมาก่อนเลย ครับ
ตอนนี้ยกสี่ไปโดนแปดแสนเล็กอัดเข้าหนักๆยอมยอมเลยครับ
ต้นเป็นพระเอกครับไปปลายกันผู้ร้ายนะครับในวันนั้น
ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่แล้วครับเมื่อก่อนโชคชัยปสุวรรณโชติเดิมนะครับ

ขณะที่น้ำเงินก็ซ้อมอยู่กับบังหลดครับ
ประกายฟ้าสิทธิ์เสยที่มกรุงเทพธนบุรี

ติดใจสาวก็สวยมวยก็ซ้อม

ต้นต้นนี้น้ำเงินน่าจะไปก่อนนะพี่ชัย

วงในแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ

อ่า ชกที่ไทยรัฐนี่แพ้ปากกาเหล็กไว้แล้วก็
วันนั้นชิงแชมป์ด้วยไหม ใช่ครับชิงแชมป์แพ้กับสูสี จากนั้นก็หยุดหายไปครับ หายไปก็ไปต่อยมวย
ทหารมานะครับ มวยสากลสมัครเล่น แล้วได้กลับมาไฟต์แรกนะครับ เดี๋ยวดูเลยครับ ร่างกายการฟิตซ้อมเนี่ย ครับ
ไม่ต้องสืบ ต่อยได้แปดยกอะเออ ครับ มวยไม่ไม่มีการหมด

โดนไปเดี๋ยวมีฮึดขึ้นมาใหม่มีฮึดขึ้น
ดูรูปร่างช่วงชกได้กันเลยนะครับจะเป็นฉลามศึกแล้วครับลอยกว่าหน่อยเดียวครับ
พี่ชัยบอกว่าน้ำเงินนี่นครปฐมไม่ใช่นะครับอย่างที่ประวัติส่งมาครับ
กบินบุรีปาจินบุรีแล้วครับรายนี้ครับ
ก็มีบังหลดแล้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่มุมแดงก็ในทีมงานของ พี่ตู่จอมจุมพิษครับ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ

ยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
แดงช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
มวยจากบุรีรำน้ำเงินฉลามศึกสขวันนี้สังรอด
มวยจากกบินบุรีปราจีนบุรีนี่เอง
ช่วงชกน้ำเงินดูดีกว่านะครับฝีไม้ลายมือดี

ต้องบอกว่าช่อฟ้านี่นะ
แฟนที่ติดตามวันทรงชัยเงินล้าน

เป็นการผ่านมวยในเปรียบชื่อชั้นมวยเหนือกว่า
ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามศึกสขวานิสสังรอด

ตีนนี่อันตรายจริงนะน้ำเงินเนี่ย
บูดุดันนะเหนียวแน่นแข็งแกร่ง
หัวใจนี่เกินร้อยว่าอย่างนั้นเถอะ

นี่พี่ป่าคุณอมรชัยแจ้งมาแล้วว่าคู่แรก

เย็บไปแล้ว อย่าพูดหลายพูดมากไม่ได้

อย่าไปย้ำอย่าไปย้ำไปชมผู้นำรายการดีกว่า

เป็นมวยเอกได้หรือไม่ได้นะครับ

เจ้าฉลามศึกหมัดขวาแข้งขวา

ช่อฟ้าเนี่ยรับมากๆยุบได้เหมือนกันนะ

ช่อฟ้าอาจจะได้หนาเสียช่วงนิดนึง

แดงนี่ก็ไปชกมวยสากลสมัครเล่นมาพักหนึ่ง
ว่าคู่นี้จะยุบหรือเปล่าไอ้ไฟแดงไอ้น้ำเงินเนี่ย น้ำเงิน ปอดใหญ่หรือเปล่า
ปะทะเสียดสียุบหรือเปล่ายุบหรือไม่นะครับ ผิวขาวเลย
มันต้องลงทุนตลอดอยู่แล้วนะช่อฟ้าน่ะ ถอยหลังไม่ได้
ต้องลงทุนตลอด ถ้าเป็นรถยนต์นี่เขาไม่ประกอบเกียร์ถอยมาให้อะพี่ป่า
เกียร์หนึ่งถึงเกียร์ห้านี่เดินหน้าอย่างเดียว
เสียช่วงนิดนึงครับช่อฟ้าแต่เป็นมวยบูทรหดดุดัน
ซ้าย เตะ ขยับเดินต้องขู่สมกับเป็นมวยรุ่นพี่นะว่าอย่างนั้น กับแสง เทียนน้อย

เป็นนายกสมาคมผู้ลงทุนแห่งประเทศไทยเหมือนกันนะ

ตัวเล็กอะเสียงดังอะ หมดยกหมดยก ครับมวยคู่เอกของเรา

นะครับ มวยนี่โปรโมเตอร์ยอดนิยมของเราครับ
นะครับ ยกแรกนี่แหมมีทักทาย
แล้วนะครับ อ่าเจ้าฉลามศึก อ้าว
ขอบคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ ยกแรกนี่ ยังไม่เห็นภาพอะไรชัดเจนนะครับ
ตามต่อยกสองคู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
รอจังหวะสองแล้วโต้ พับในด้านซ้ายของฉลามศึกนี่แดงเป็นปื้นนะครับ
ฟ้าเตะพับในเพราะถ้าเตะบนเดี๋ยวโดนเกี่ยวหักล้มอีก
โอ้โหหมัดซ้ายฮุกซ้ายสวยเลยแม่ไปชกมวยสากลสมัครเล่นมา

ขยับด้วยความมั่นใจครับช่อฟ้า
รุ่นพี่ ต้องข่มขู่ รุ่นน้องให้อยู่
แสงเทียนน้อยบอกว่ายกนี้ออกไปนี่ขู่เลยนะติด ในเลยอย่าไปอยู่นอกนี่ เป็นเกมใน
ยกที่สองนะครับยังอีกยาวยังอีกไกล
หนทางเข้าสู่เส้นชัยยังต้องรอยังต้องลุ้นกันไปอยู่
ฝีมือจัดจ้านเชิงมวยเหนือกว่านี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่นน้อง
แต่วันนี้มันมีศอกมาด้วยดิฉลามศึกน้ำเงินเนี่ย
เอาศอกมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเข่ากับศอกนี่มันของคู่กันเลยเนี่ย แข้งขวาเสียงดังฟังชัดครับแข้งนี้ แทงแล้วกันแทงแล้วขาขวาแล้วตามด้วยมาสลับไปเลยครับ
แม่หน้านี่แดงเลยครับโดนศอกเข้าไปสองสามที
ช่อฟ้า เดินขู่ตลอดครับไอ้เจ้ามา
แข้งซ้ายหน้าเตะครับช่อฟ้า
ดุใช้ได้เลยนะช่อฟ้า
โชว์เป็นชุด โอ้โหเต็มเต็ม
โต้ไม่โอ้โดนอีกแล้วโต้ไม่ทันชุดนี้
พยักหน้าพยักหน้าแล้วเดินเข้าหา
ช่อฟ้า แต่ว่าฝีมือมวยตัวนี้จะมั่นคงแล้วก็น่าน่ากลัวมากนะ

ฉลามศึก เนี่ย
แต่แดงนี่ไม่ต้องห่วงอะบูอย่างเดียวนี่สับศอก

ทำได้เป็นพระเอกอยู่แล้วน้ำเงิน

ถีบทำลายจังหวะ
อย่าหยุดนะ สุดยอดทุกคู่ครับมวยวันนี้คุณผู้ชม
ขอบคุณไปเลยพี่ปะขอบคุณหัวหน้าคณะหน่อย
อ้าว อ้าว เป๋ มี เป๋ อ้าว เมาเป๋ เมาเจอ หมัด เป๋
นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับยอดมวยไทยรัฐเนี่ย

นี่ในเวทีสัมผัสเลยนะครับโอ้โห เยี่ยมยอดครับ
โอ้ได้ลูกหนักมาคมเลยมาน่ากลัวเลยวันนี้
ฉลามศึกสขวันนี้สังรอดน้ำเงิน
นี่คือความสุดมันของศึกยอดมวยไทยรัฐโดย

ช่อฟ้านี่รอได้ลูกหนักนะครับแต่ช้ากว่า
แต่ได้ลูกหนักได้พละกำลังชวนทะเลาะในอยู่

เนี่ยโดนหนัดเมื่อสักครู่ก้นเตี้ยไปนิดนึงเลย
ขวามาอีกแล้วเตะแล้วคาไว้ด้วย

ปัญหาอยู่ว่าเตะแล้วอย่าท้อนะ เตะมากๆไอ้เจ้าช่อฟ้าไม่ยุบแล้วตัวเองอย่าท้อกันแล้วกันนะทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่ายุบ นั่น
ถ้า ยุบมาก็ เรียบร้อย ถ้ายุบมา นี่แดงได้ลูกหนักเลยหมด ยุบเมื่อไรเป็นเรื่อง ทันทีนะครับ ไม่ได้ ครับมวยคู่เอกเรานี่ผ่านมาสองยกครับโอ้นี่ภาพช้ายกที่สอง ช่อฟ้าเดินเข้าหาโดนแข้งขวาของทางด้านโชติชัยครับหรือเจ้าฉลามศึก

นี่โดนหมัดลูก นี้ครับ หมัด ขวานี่สวนเข้าไปเนี่ย นี่ ไงโอ้ ย
แม่ ขาปัดเป็นเลข แปดเออเข่าอ่อนเลยนะพี่ ชัยนะถึงกับเข่าอ่อนเลย ครับ

ยังไม่โดนนับครับ แค่แค่มีสุดนิดๆ อ่า

มุมแดงนี่มี นักชกต่างชาตินะครับ

เลี้ยงต่างชาติไว้เยอะเลยครับที่ค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยครับ
ตามต่อยกที่สองครับบรรยากาศคึกคักเหลือเกินยกที่สามขออภัยครับ กลาง

เพราะอยู่ข้างนอกเนี่ยแข้ง

กวนอยู่เรื่อย นี่เอาศอกสั้นเข้า

มีหัวจิตหัวใจใจถึงเกินร้อยอยู่แล้ว

จับบนเลยล็อกตีได้หรือเปล่า

แดงไหม

ดื้อไม่เลิกนะ นี่เป็น เกม

ขวา ยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ

ซ้ายโต้ด้วยขวาติดบัง

อย่าเหี่ยวอย่าเหี่ยวนะอย่าเหี่ยว
ยามเน้นใน ซ้ายตีขวา

ไอ้เจ้าช่อฟ้า เหี่ยวต้นได้เหี่ยว
ไปไม่ดี เดินต่อครับ

อย่างเดียวแล้ว ต้องเรียก

โอ้โหความดื้อของไอ้เจ้าโชค

เน้นอย่างเดียว เอาไว้ยังไง
ได้สวยเลย นี่แหละครับคุณภาพ

สำคัญ ชื่อ

แข้งขวาเตะ

คาเจอหมัด เอายังไงแลก
มัด ล็อกใน ล็อก

ตีหน้าขา

ไม่ดิ้นไม่ได้ไม่ดิ้นไม่ได้ เริ่ม

ไม่ได้แล้วครับ ชอบชอบ

ติดใน โอ้โหนี่แม่นี่คือความ
ยอดนะครับแต่ละคู่แต่ละคู่คุณผู้ชมครับ

สุวรรณ ทุกคู่ครับ

เลย ต้องนับเลย ต้องนับ

ต้องนับลูกนี้ต้องนับเลย

ถอยเพลินไปหน่อยไงถอยบวก
เน้นหมัดเน้นโอ้เจอศอกเข้าไปเจอศอกเจอศอก เอาหัวใจ หัวใจต่างกันหรือเปล่า หรือเปล่า เมาเลย

เต็มคางเลยครับ นับ
แปดแล้วครับ อืมลูกนี้ นี่เหมือน้ ไป เหมือนลงมัน โอ

ท่าน ใช่ครับ พึบพึบพึบไปเลยนะ อ่าคือ

ทำท่า เข่าอ่อน ยกสอง เอาอ่อนครับ

แปด อ้าวสถานการณ์ของ

ตามต่อยกสี่แก้เกมยังไง

ยิ่งดื้อ ยิ่งโดนยิ่งตื้อเลย
นะครับแดง ชอบ

ขู่เลยยกสองโดน
ก้นเตี้ยเอาบวกบวก
เอาอ้าวอ้าวอ้าวเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่า

ยามีมาให้เจ้าฉลามศึก

ไว้ดิ้นไม่ได้ฉลามศึก
ต้องเอาคืนมาแข้งอย่างเดียวเอาไม่อยู่

เป็นความสุดมันของยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
นี่นะครับพลิกกันตลอดนะครับ

อยู่ห่างไม่ดี

จี้เข้าหา
คู่ทุกยกด้วยนะครับมวยที่ออกมา
สู่สายตาบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้าน อย่างที่ท่านได้เห็นได้
ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านต่อทั้งหลายนะอย่างแฟน

ป่าคุ้มป่าโยชน์เป็นไง

ไม่แล้วแดงรู้ทรงด้วยติดในไว้ก่อนอยู่ห่าง

แต่ก็มีเสียวตลอดนะ ได้เสียวตลอด

อยู่ที่น้ำเงินอย่างเดียวเลยตอนนี้

มัดมีเป๋นกันนะ อ่าดู

แทงขวาแต่มันยิ่งโดนยิ่งเดินไอ้โชค

เฟี้ยวฟ้าวนะหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันนะ ออกลีลาแล้วตอนนี้หลังจากที่ได้นับ
เหลือยี่สิบห้าวินาที
ในยกที่สี่ใกล้จบนะครับคุณผู้ชม

ขยับขยับแม่ช่วงนี่สวยเลยนะครับ
พอต่อยหมัดทีก็เสียงเฮมาทีนึง

ต้องเดินให้เร็วกว่านี้แล้วครับน้ำเงินฉลามศึก
ชกละสมกับเป็นมวยรุ่นพี่นะ
รุ่นน้องจนได้นับนะ
แล้วบอกว่าน้ำเงินหน้าตาเล็กเด็กบอกก็เปล่าเนี่ย

ครับมวยคู่เอกนี่ผ่านมาแล้วสี่ยก

ฉลามศึกหลังจากพลาดโดนนับก็เร่งเครื่องครับ

สวน ทางด้านช่อฟ้าก็ไม่ยอม
มีแลกคืนตลอด
ยกสุดท้ายนะพี่ชัยนะ เออเดี๋ยวดูครับ

คอมั่ง อ่าเคยชนะโคจสารววัฒนานนท์

เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับยกสุดท้ายครับ
รุ่นพี่นะครับแดงได้นับค้ำเอาไว้ในยกที่สาม
ต่อยเข้าไปหงายท้องตีรังกาเลยครับน้ำเงินฉลามศึกสขวันนี้สังรอดโดนไปแล้ว
ยกนี้เหลือหมัดอย่างเดียวครับหมัดกับศอกทำได้หรือเปล่า

รอโต้พอเห็นท่าไม่ดีนี่เกาะใน

มันพลิกล็อกนะ นี่ไอ้เจ้าฉลามศึก หมัดนี่หมัดนี่หมัดแม่ ใช่ อันตรายอันตรายต้องก่อนนะ
ไว้ก่อนเลยนะครับช่อฟ้า ทุกหมัดที่ออกเนี่ยอันตรายนะเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้แรงนะ
ช่อฟ้าตอนนี้ออกมาตั้งหลักแล้ว แต่มันเตะเอาเอียงเลยดิเนี่ยพี่ป่าดู อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเนี่ยเนี่ยพูดพูดไม่ได้เลยนะต้องล็อกเอาไว้นะต้องล็อกเอาไว้เลยครับ อ้าวเจอ หมัดเจอ หมัด เสียงเฮยังดังแต่มันมีนับ ค้ำอยู่ โอ้โห เอ้าอ้าว แม่ไม่เกาะในยังถอยรอ ยังมี เฮกันแรงนะครับ ลุ้น
จังหวะ บรรดาพี่น้องแฟนมวยในเวทียังเฮกันแรงอยู่ยังเฮกันแรงอยู่ ตาลอยไม่ได้นะช่อฟ้า ออกลีลาแล้วออกลีลาแล้ว ล็อกเอาไว้ก่อนล็อกเอาไว้เพื่อความชัวร์ล็อกแน่นล็อกเหนียว ช่อฟ้า
หวาดเสียวตลอด สำคัญมาก กระดูกมวยนี่สำคัญนะ โดนเยอะแต่ไม่ยุบ นี่คือช่อฟ้า ฉลามศึกหมัดเดียวยุบไปเลยนะทีเดียวเลยแม่ยกสาม
ทำมาเพลินๆเลย บอกว่าเคยมีประวัตินะนะพลิกล็อกไอ้พวกไอ้เจ้าคช
สารอย่างเงี้ยพวกเพชรเอกอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังต้องพยายามต่อนะครับ เปี้ยง แสงเทียนน้อย อ้าวนี่ไง โดนอย่างเงี้ย

หวาดเสียว ต้องล็อกเอาไว้ก่อนล็อกตีประคองเลย

แสงเทียนน้อยนี่เครียดกว่านักมวยอีก

เดินต่อครับ นี่แหละครับ

หวาดเสียวไปหวาดเสียวมา

ล็อกแล้วสถานการณ์เริ่มจะเงียบไปนิดนึงเอาตีเหน็บ

ความสนุกที่ตรงนี้ครับทุกวันเสาร์ครับ

ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยก็ย้ำกันอีกทีว่า
วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ไปพบกันที่เวทีมวยราชดำเนิน
กับวันทรงชัยปากกาเหล็กใส่กับพลอยวิทยา

และเสือใหญ่เดิมพันน่าจะบอกว่าล้มบางกันแล้วนะ
เจอกับเด็ดขาดปพงสว่างนะครับ
เด็ดขาดคราวที่แล้วก็มาโชว์ให้กับเดชฤทธิ์ที่นี่นะ
ใช่ยี่สิบสองนี้พบกันที่ราชดำเนินนะครับ
ตอนนี้ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายท้ายเกม

ตอนนี้ทุกอย่างทำท่าจะสงบนะครับคุณผู้ชม

อย่างนี้ก็เรียกหมดเสียว หมดเสียวเสียวจนหมด

และผู้ชนะครับไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ
ช่อฟ้าต่อแสงเทียนน้อยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกนะครับคุณผู้ชม
ได้นับค้ำเอาไว้ในยกที่สี่

ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะล่ำลาจากกันในวันนี้ครับ
ขอบคุณไปยังหัวหน้าคณะทุกๆค่ายเลยนะ
ที่ทำมวยมาถือว่าถึงรสถึงเนื้อจริงครับ

สนุกสนานตื่นเต้นทุกคู่เลย โอ้โหสนุกสนาน ไปที่เสาหน้าเลย พลิกทุกนัดอยู่แล้ว ยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ใส่กับไวไฟชห้าพยักษ์

มาดูเมืองชนเล็กพอสวนทองครับใส่กับเพชรกังวานเพชรมณีรัตน์
และมีขนองศึกกกรรมนาศกับก้าวเด้งซูจิบะหมี่เกี๊ยว
เปิดรายการด้วยตองเอกกรรมนาศกับช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์
นี่คือคู่มวยวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้กับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราล่ำลาทางไทยรัฐไปแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมติดตามได้ทางไทยรัฐ YouTube Channel ยังมีอีกสองคู่นะครับ
ถือว่าเป็นมวยเล็กมวยสร้างในศึกในสายของวันทรงชัย
เพราะฉะนั้นสองคู่จากนี้ไปก็ยังสนุกสนานอยู่
เชื่อว่าแฟนมวยนั้นยังไม่ได้ออกจากเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
พี่ป่าหินกองผมอธิวัฒน์เวทประเสริฐสุขพร้อมทีม
งานจากไทยรัฐทีวีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ